ท่านผู้ชมครับวันนี้มีข่าวเศร้าในวงการบันเทิงอีกครั้งนะครับ
เมื่อแม่ทุมปฐุมวดีเข้ามูลคดีนะครับได้เสียชีวิตลงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
หลังจากที่แม่ทุมก็ป่วยมาเป็นเวลานานหลายปีนะครับก็เสียชีวิตลงด้วยวัยเจ็ดสิบสองปีนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
ศาลาสองวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน ในพิธีรดน้ำศพครับ
นี่ฮะ พ่อรองสามีของแม่ทุม ค่ะ
พ่อรองก็ไปกระซิบไปบอกแม่ทุมที่ข้างหู เกี่ยวกับความรักที่มีให้
เหมือนกับที่พ่อรองได้บอกตลอดมาตลอดช่วงชีวิตที่แต่งงานกันมา
แม่ทุมปฐุมวดีข้อมูลคดีเสียชีวิตหลังจากป่วยด้วยโรคไทรอยด์เป็นพิษ
แล้วก็โรค เอ แอล เอส เมื่อ สองนาฬิกายี่สิบห้านาที
ตีสองคืนที่ผ่านมาครับด้วยวัยเจ็ดสิบสองปีนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา ได้มีการเคลื่อนศพของแม่ทุมมาที่ศาลาสองของวัดพระศรีมหาธาตุ
วรมหาวิหารบางเขนนะครับแล้วก็มีพิธีรดน้ำศพ
มีพ่อรองมีลูกสาวคือคุณยุ้ยปฐมวัล แล้วก็มีบุคคลในแวดวงวงการบันเทิง
ที่เดินทางมาเคารพศพมาแสดงความอาลัยกันเป็นจำนวนมากนะครับ
พ่อรองกับคุณยุ้ยปฐมวัลให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนทั้งน้ำตาวันนี้ครับ
โดยเฉพาะพ่อรองนะครับบอกว่าทำใจไม่ได้ที่แม่ทุมจากไป
แต่ก็รู้ว่าแม่ทุมสู้อย่างสุดใจแล้ว ก่อนที่แม่ทุมจะเสียชีวิต
พ่อรองบอกว่าไม่มีโอกาสได้รู้มาก่อนเพราะว่าลูกปิดเอาไว้
กลัวว่าพ่อเนี่ยจะตั้งรับไม่ทัน
เนื่องจากช่วงเวลานั้นพ่อรองก็เข้าโรงพยาบาลเหมือนกัน
แล้วก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อวานนี้นี่เอง
ลูกชายไปรับพ่อรองออกจากโรงพยาบาลกลับมาบ้าน
พอสักดึกเนี่ยแม่ทุมก็อาการไม่ดี
ลูกก็ต้องไปที่โรงพยาบาลกันแต่ไม่ได้บอกพ่อรองนะครับ
พ่อรองบอกว่าแม่ทุมเนี่ยอาการซุดเนี่ยความจริงซุดมาตั้งแต่หกวันก่อนแล้ว
ไม่มีการตอบสนองใดใด ซึ่งพ่อรองได้กระซิบข้างหูบอกแม่ทุม
บอกว่ารักแม่ทุมมากที่สุด แล้วก็บอกถึงลางบอกเหตุนะครับ
บอกว่าก่อนที่แม่ทุมจะเสียชีวิต พ่อรองตอนที่กลับมาถึงบ้านเนี่ย
จุดเทียนสวดมนต์ในห้องพระ แล้วเกิดไฟไหม้ที่พานนะฮะ
ซึ่งตอนนั้นก็ตกใจคิดว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ซึ่งก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องขึ้นกับแม่ทุม
ทางครอบครัวก็ต้องทำใจแล้วก็ต้องใช้ชีวิตกันต่อไป
เพราะปฏิหารที่อยากให้แม่ทุมได้ฟื้นกลับมาเนี่ย
หลังจากที่มีอาการป่วยหนักมานานเนี่ยคงไม่มีจริงแล้ว
จริงๆด้วยคุณแม่อยู่โรงพยาบาลมา เจ็ดปีกว่าแล้ว เจ็ดปีนะ
คือด้วยด้วยโรคของคุณแม่ที่แม่เป็นเนี่ยค่ะ
เท่านี้ถือว่ามันนานมากแล้วจริงๆ
แล้วในวันที่คุณพ่อวูบพี่ชายบอกว่าทางโรงพยาบาลคุณแม่โทรมา
บอกว่าคุณแม่สุดในขณะที่คุณพ่ออยู่ห้องฉุกเฉินอะไรอย่างนี้
เราก็รู้สึกว่า คือแบบวันนั้นมันค่อนข้างหนักมากสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย

ระหว่างเทียนที่ตั้งกับพานเนี่ยมันอยู่ในห้องนี้มาเป็นสิบปี
วันนั้นพอสวดมนต์เสร็จเราก็นั่งสมาธิหลับตา
พอนั่งสมาธิปั๊บลูกสาวคนเล็กบอก

แม่บอกแม่จะไม่

ไม่
คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงสี่โมงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
มีพิธีรดน้ำศพแม่ทุมนะคะ
คนในวงการบันเทิงมาร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมากค่ะ
มีพิสมัยคุณดี้ปรัฐมาคุณเอกัสมา
อาแอดสมบัติเมธานีคุณจายศินี
คุณจอยทีสเกิร์ตโยโกทาคาโน
รวมไปถึงผู้จัดการดาราดังอย่างคุณเอสุภาชัยนะคะ
พี่เอนี่นับถือแม่ทุมเหมือนแม่อีกคนนึง
แล้วก็เปิดเผยความรู้สึกด้วยนะคะ

เดี๋ยวพี่เอจัดการเรื่องโรงศพเรื่องดอกไม้ทุกอย่างอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลยเดี๋ยวพี่เอจัดการเองหมดทุกอย่าง
ผูกพันกับแม่แล้วก็เหมือนคือบางทีแบบเหมือนกับ
อาจจะไม่ได้ไม่ได้คุยกับแม่บ่อยตอนที่แม่ป่วยมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่เราเราจะแบบส่งส่งทุกอย่างไปกำลังใจ
กำลังทุกอย่างที่เราทำได้เรา
และช่วงหกโมงเย็นนะคะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนแรก
จะมีไปจนถึงวันที่ สิบสอง กันยายน
ก่อนจะมีพิธีชาปนกิจในวันที่ สิบสาม กันยายนค่ะ
ตอนนี้ทางครอบครัวกำลังติดต่อเพื่อขอพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษค่ะ
สำหรับประวัติของแม่ทุมนะครับ
แม่ทุมมีชื่อจริงว่าปฐุมวดีพุ่มสว่างนะครับ
เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนักร้องก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็มาร่วมวงดนตรีกับพรพิรมนะครับ
เป็นนักร้องแผ่นเสียงนะฮะตอนนั้นอัดแผ่นนะครับ
แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นปฐุมวดีโสภาพันธ์
จากนั้นก็หันมาเป็นนักแสดงนะฮะ
มีผลงานทั้งละครแล้วก็ภาพยนตร์นะครับ

เมื่อปีห้าสามเนี่ย
แม่ทุมมีผลงานภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายเอาไว้คือเรื่องสมารณฉันท์นะครับ
และแม่ทุมก็ยังเป็นผู้จัดละครเอาไว้ด้วยนะครับ

แต่งงานกับพ่อรองเขามูลคดีนะครับ
ซึ่งตอนนั้นพ่อรองเป็นนักแสดงชื่อดังนะครับ
เมื่อปีสองห้าศูนย์เก้านะครับ

ก็คือคุณยุ้ยปรัฐมวัลนะครับ
แล้วก็มีบุตรบุญธรรมอีกสองคนนะฮะ
ทีนี้ตอนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเนี่ย

ร่างกายก็ผ่ายผอม ปีห้าห้า

จากอาการป่วยด้วยโรคไทรอยด์เป็นพิษอีกครั้ง

หกสิบกิโลกรัมลดลงเหลือสามสิบหกกิโลกรัม
หมอบอกว่าอาการของแม่ทุมเนี่ยเป็นขั้นรุนแรง
บอกให้ครอบครัวเตรียมใจนะครับแต่ตอนนั้นแม่ทุมก็สู้นะครับ
ครอบครัวก็สู้แล้วแม่ทุมก็ สู้กับอาการป่วยมายาวนานถึงแปดปีนะครับ
ตลอดเวลาที่เข้าออกโรงพยาบาลส่วนใหญ่ก็อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยฮะ
พ่อรองกับลูกก็ไปเยี่ยมอยู่ตลอดนะครับท่านผู้ชมครับ
จนกระทั่งเมื่อคืนนี้แม่ทุมก็เสียชีวิตนะครับ
เมื่อช่วงเที่ยงลูกชายก็ไป รับศพติดต่อรับศพของแม่ทุมที่โรงพยาบาลนะครับ
เมื่อช่วงเที่ยงก่อนที่จะรับศพมาเมื่อช่วงบ่ายมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับ
โดยลูกชายเมื่อช่วงเที่ยงนะฮะบอกว่าเพิ่งไปรับคุณพ่อมาเมื่อวานนี้ออกจากโรงพยาบาล
พอตกดึกเนี่ย คุณยุ้ยปฐมวันก็โทรมาบอกพี่ชายตอนประมาณห้าทุ่ม
ว่าตอนนี้คุณแม่อาการไม่ดีต้องปั๊มหัวใจนะ ก็เลยไปที่โรงพยาบาลกัน
แล้วคุณแม่ก็เสียชีวิตเมื่อตีสองยี่สิบห้านาทีฮะ ค่ะ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะคะ